คุณผู้ชมครับเบรกนี้ค่ะขออัปเดตวงการลูกทุ่งกันสักหน่อยละกัน

กับนักร้องสายเลือดสตอคนนี้เลยค่ะกล้วยคลองหอยโข่ง
นี่สะดุ้งเล็กน้อยกับชื่อนามสกุลนะคะ
ซิงเกิ้ลใหม่ค่ะล่าสุดมีชื่อว่าสถานีปลายทาง
เป็นเพลงช้าซึ้งนะคะซึ่งมีเนื้อหาพูดถึงเรื่องราวความรัก
มุมมองของคนที่รักเขาข้างเดียวโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
เศร้าไหม เออซึ่งนักร้องสาวยอมรับนะคะ โอ้ปาดน้ำตาเลยล่ะ
ว่ายากมากเลยในการถ่ายทอดอารมณ์เพราะว่าตัวเองเป็นคนสนุกสนานจริงค่ะพี่
แต่ก็ทำเต็มที่นะเพื่อแฟนเพลงจ้ะ
เพลงนี้มันก็เป็นรักที่หนูมองว่ามันเจ็บปวดมันสวยงาม
คือในที่นี้ก็คือว่าหลายคนบอกเฮ้ยเรื่องความรักมันต้องครอบครองสิ
เป็นแฟนกันเป็นอะไรกันแต่หนูรู้สึกว่าจริงบางทีการที่เราแอบรักใคร
หรือมีความรู้สึกดีให้กับเพื่อนหรือใครคนนึงที่เราไม่จำเป็นต้องครอบครอง
ก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนื้อหาของเพลงมันโดนใจเราประมาณนึง
ก็เลยอยากหยิบยกเรื่องราวนี้ค่ะออกมาถ่ายทอด
ส่วนด้านนักร้องสาวหล่อแพลวจีรวรรณนะคะหรือว่าแพลวที่ซีเอ็ม
ก็มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ช้าๆซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่าซิ่งที่มองบ่เห็น
นะคะกับบ้านหลังใหม่ซึ่งมีเนื้อหาพูดถึงคนที่ทำได้แค่แอบมองอะ
รักเขาข้างเดียวอีกแล้วอะเจ้าตัวก็เลยมาการันตีว่าเนื้อหาเพลงนี้มันโดน
โดนใจคนที่ตกอยู่ในสภาวะไร้ตัวตนจริงค่ะ
แพรก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของแพรนะคะ ชื่อเพลงสิ่งที่มองบ่เห็น
สิ่งที่มองบ่เห็นบ่แม่นบ่มีแค่อ้ายบ่เคยมองมันบ่เคยมองมา ว่ามีหนึ่งสายตา
โอ้ยซ้อมลูกคอหน่อยเที่ยงนี้ มันกินใจเหลือเกิน
ใครที่เป็นคอเพลงลูกทุ่งนะก็ติดตามของผลงานของสองสาวกันด้วยนะคะ